มี คำสั่งนะครับอนุมัติให้ฝากขังอยู่ในเรือนจำธัญบุรีนะครับ
นั่นเป็นสองรายนะครับในส่วนอีกสองรายนั้นก็เป็นการจับกลุ่มผู้ต้องหาตาม
หมายจับศาลจังหวัดเชียงใหม่นะครับในข้อหาร่วมกันกระทำให้ปรากฏ
แก่ประชาชนด้วยวาจาเป็นข้อหาเดียวกันนะครับคือผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบหก
ร่วมกันจัดการชุมนุมสาธารณะโดยไม่แจ้งการชุมนุมนะครับฝ่าฝืน
ประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบเรื่องการทำกิจกรรมมั่วสุมชุมนุมนะครับ
พรบเครื่องขยายเสียงแล้วก็ความผิดอื่นด้วยนะครับ
โดยศาลจังหวัดเชียงใหม่ได้อนุมัติให้ฝากขังอยู่ในเรือนจำจังหวัดเชียงใหม่สองรายนะครับ
จากนั้นก็กลุ่มสำหรับกลุ่มผู้ชุมนุมจำนวน สิบแปด คนนะครับ
ก็ได้กระทำการฝ่าฝืนข้อกำหนดตามพรกฉุกเฉิน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ
ก็ถือว่าเจ้าที่ตำรวจนั้นได้ดำเนินการจับกลุ่มซึ่งเป็นการกระทำความผิดซึ่งหน้านะครับ
ก็อยู่ใน เขตท้องที่ของศาลแขวงดุสิตนะครับ
ก็จะมีการนำตัวไปผัดฟ้องฝากขังในวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นการควบคุมตามกรอบตามเงื่อนเวลาที่กฎหมายให้อำนาจและก็หน้าที่พนักงานสอบสวนเอาไว้นะครับ
ก็จะเป็นเรื่องอัปเดตของการดำเนินคดีครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็กลุ่มแกนนำรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง รายนะครับ
สำหรับในส่วนของการชุมนุมที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
เท่าที่มีการเฝ้าติดตามนะครับก็มีการประกาศว่าให้ยุติการชุมนุมนะครับ
ในเวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับตอนนี้ก็ล่วงเลยมาสี่ทุ่มเสร็จแล้ว
ก็พบว่ามี ผู้ชุมนุมบางส่วนก็เริ่มทยอยออกนอกพื้นที่แล้ว
ยังคงเหลือบางส่วนที่ยังคงยังอยู่ยังไม่ออกนะครับก็ขอให้ดำเนินการออกจากในพื้นที่นะครับ
เนื่องจากว่ากลุ่มบุคคลที่มาชุมนุมกันในวันนี้ถือว่า
ได้กระทำความผิดกฎหมายแล้วนะครับเมื่อเมื่อเช้านะครับ
ทางทีมงานประชาสัมพันธ์ได้เรียนประชาสัมพันธ์ได้แจ้งได้เตือนให้ทราบถึง
กฎหมายข้อบังคับและคำสั่งต่างที่จะต้องปฏิบัติตาม
รวมถึงข้อห้ามที่ไม่สามารถปฏิบัติได้นะครับซึ่งเชื่อว่าผู้ที่มาชุมนุมนั้น
ได้รับทราบอยู่แล้วว่ามีเรื่องใดที่ไม่สามารถกระทำได้
มีเรื่องใดที่สามารถทำได้นะครับโดยหลักๆแล้วในการดำเนินคดีนั้น
ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพนักงานสอบสวนนะครับ ในสำหรับผู้ที่เดินทางมาในคืนนี้นะครับ
มีคำถามว่าจะดำเนินคดีหรือไม่อย่างไร
คำตอบก็คือว่าขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนในการรวบรวมพยาหลักฐานนะครับ
อยู่ในระหว่างกระบวนการในการ เก็บรวบรวมพยาฐานอยู่ทั้งหมดนะครับ
ก็ขอให้ผู้ที่เดินทางมานั้นได้เดินทางออกจากพื้นที่
เนื่องจากว่าท่านได้กระทำความผิดกฎหมายแล้วนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งสิ่งที่เป็นภาพนะครับเชื่อว่าทุกท่านได้เห็นอยู่แล้วนะครับ
ว่าในการมาชุมนุมในลักษณะแบบนี้นะครับ ในในหลายๆส่วนนะครับ
มีการกระทำความผิดกฎหมายยกตัวอย่างเช่นนะครับ
ในเรื่องของการทำให้เสียทรัพย์ภาพที่เห็นนะครับ
เป็นภาพบริเวณสกายวอล์กนะครับมีการร่วมกันทำลายทรัพย์สินให้เกิดความเสียหายนะครับ
เป็นรั้วของบริเวณสกายวอล์กนะครับรวมถึงการนำกระดาษนะครับ
ไปปิดบริเวณกล้อง ซี ซี ที วี นะครับเพื่อที่จะทำให้ไม่สามารถใช้งานตามปกติได้นะครับ
ก็อันนี้หรือคือสิ่งที่เรียกว่าการชุมนุมโดยสงบนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่นำเรียนอยู่แล้วว่า สิ่งใดที่ทำแล้วมันจะสุ่มเสี่ยงกับการกระทำความผิดกฎหมาย
ไม่ว่าจะบทใดก็แล้วแต่นะครับท่านควรจะต้องระมัดระวังเอาไว้นะครับ
ท่านควรจะศึกษานะครับเพราะอย่างที่ผมนำเรียนแล้วว่าถ้าท่านถูกดำเนินคดีนะครับ
เมื่อเริ่มนับหนึ่งแล้วมันถอยหลังไม่ได้ เพราะนั้นแล้วอยากให้ศึกษาการถูกดำเนินคดีของกลุ่มบุคคลที่ผ่านๆมานะครับ
ท่านใช้สิทธิ์เรียกร้องอะไรก็แล้วแต่ให้อยู่ในกรอบของกฎหมายที่ให้อำนาจท่านเอาไว้
อย่าไปกระทบสิทธิเสรีภาพการใช้ชีวิตตามปกติสุขของผู้อื่นเขา
หรือการกระทำความผิดใดๆที่เป็นการทำความผิดต่อกฎหมายทุกบทนะครับ
เรื่องที่ผมจะ เรียนให้ทราบอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
คือเรื่องของ เป็นการเน้นย้ำในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่ทำให้เกิดความไม่สงบนะครับ
ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วว่าตามที่รัฐบาลได้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ
ในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครนะครับซึ่งหนึ่งใน ข้อห้ามนะครับ
ก็เป็นเรื่องของการห้ามเสนอข่าวจำหน่ายหรือทำให้แพร่หลายซึ่งหนังสือสิ่งพิมพ์หรือสื่ออื่นใด
รวมตลอดทั้งข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะครับบรรดาที่มีข้อความอันอาจทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว
หรือมีเจตนาบิดเบือนข้อมูลข่าวสารทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉินจนกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ
หรือความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนทั่วราชอาณาจักรนะครับก็ด้วยปรากฏว่าในการดำเนินการนำเสนอนะครับ
ผมไม่ได้หมายความถึงสื่อใดสื่อหนึ่งนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้เอง ผมเชื่อว่าทุกคนที่มานะครับ มีสื่ออยู่ในมือ ก็คือมีโทรศัพท์มือถือ ทุกคนมีสื่ออยู่ในมือของตนเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการกระทำใด ๆนะครับ ก็อยากจะฝากเตือนและประชาสัมพันธ์นะครับว่าผู้ใดก็แล้วแต่ที่มีการนำเสนอข้อมูลหรือข่าวสารที่ทำให้เกิดความไม่

ครับในเรื่องของการ วางกำลังการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยตลอดจนในเรื่องของการที่จะเปิดการจราจรใน พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเมื่อช่วงเย็นขอบคุณครับ ครับกราบสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่รักทุกคนนะครับก็ในการดำเนินการในวันนี้นะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาล ได้นำกำลังเจ้า

โรงพยาบาลตำรวจนะครับก็จะเป็นการดูแลของท่าน
พลเอกเมธีรักพันธ์นะครับซึ่งเราวางกำลังตั้งแต่เช้า
รักษาพื้นที่และก็ดูแลความสงบเรียบร้อย
นะครับตั้งแต่ช่วงสิบโมงเช้าวันนี้
จนกระทั่งถึงเวลานี้นะครับก็ในภาพรวมการปฏิบัติหน้าที่
ของที่ตำรวจนะครับสามารถรักษาสถานการณ์ได้
เรียบร้อยด้วยดีนะครับ ในรอบวันนี้นะครับ
ทาง กองอำนวยการร่วม นะครับ
การแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงนะครับ
และกองบัญชาการตำรวจนครบาล มีข้อ นะครับ
ฝากให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ช่วยฝากเตือนนะครับ
พี่น้องประชาชนที่มาร่วมชุมนุมนะครับ
อย่างที่ท่านรองโฆษกได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้ นะครับ
การชุมนุมเกินกว่าห้าคนขึ้นไปนะครับ
ถือว่าเป็นการกระทำผิดตามกฎหมาย และท่านจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทุกราย
นะครับ ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ได้มีทีมงานที่จะบันทึกภาพและเสียงนะครับ
ผู้ร่วมชุมนุมทุกราย นะครับ
ท่านพลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับ

การนำรถนะครับ รถบรรทุก นะครับ
ต่างที่ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้มีประกาศห้ามเข้า
มาในเขตพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกน้ำรถเครื่อง
ขยายเสียงรถบรรทุกอาหารที่มานำส่งผู้ร่วมชุมนุมนะครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับวันพรุ่งนี้จะมีการดำเนินคดี
ตามกฎหมายทุกรายนะครับ ก็ในส่วนนี้กองบัญชาการตำรวจนคร
บาลก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าการชุมนุมโดยสงบปราศ
อาวุธนะครับก็
อยากให้พวกเราช่วยๆเตือนครับ โดยเฉพาะเด็กและ
เยาวชนนะครับว่าการที่มาร่วมชุมนุมอาจจะมีผล
กระทบต่อตัวท่านเองในอนาคตนะครับในกรณีที่จะถูก
ดำเนินคดีนะครับหรือมีประวัติและในต่อไปในอนาคต
เนี่ยไปสมัครงานหรือทำธุรกิจบางอย่างไม่สามารถ
ทำได้นะครับก็ฝากเตือนพี่น้อง โดยเฉพาะเด็ก
เยาวชนที่มาร่วมชุมนุมด้วยครับ ครับมีข้อซักถาม

ดูตามสถานการณ์นะครับเพราะว่าอย่างที่นำเรียนแล้วว่า
หลังจากที่แกนนำได้มีการประกาศยุติการชุมนุมตั้งแต่ช่วง
เวลาสี่ทุ่มเป็นต้นไปนะครับอย่างที่ผมนำเรียนแล้ว
ว่าก็มีบางส่วนที่เดินทางกลับแล้วก็ยังมีบางส่วน
ที่ยังยังคงอยู่นะครับเราก็ยังคง ประเมิน
สถานการณ์มีการเฝ้าติดตามสถานการณ์อยู่ยังตอบไม่ได้

ฝากเรียนว่าที่มาทั้งหมดนะฮะทุกท่านได้กระทำความ
ผิดกฎหมายแล้วนะครับส่วนจะมีการดำเนินคดีเมื่อ
ไรอย่างไรนะครับเหมือนกับที่ท่านรองปิยะได้
สอบสวนนะครับก็คงมีการดำเนินการใน

จะจะนำหรือไม่นำคนที่มาก็ผิดอยู่แล้วนะครับ แกนนำก็เป็นอาจจะมีความผิดที่เพิ่มเติมขึ้นมา อย่างที่นำเรียนนะท่านเห็นอยู่แล้วว่า การชุมนุมนับตั้งแต่ถ้าท่านดูตั้งแต่ประมาณกลางปีที่ผ่านมานะครับ แยกเป็นสองกลุ่มหลักๆ คือผู้ที่มาชุมนุมปกติกับผู้ที่เป็นแกนนำแกนนำก็คือมีการยุยงปลุกปั่นชักชวนอะไร
ชวนให้คนอื่นมาร่วมกระทำความผิดนะครับความผิดเดิมๆทำซ้ำๆนะครับท่านก็จะเห็นว่าเราถึงต้องแยกไปสองส่วนคือผู้มาชุมนุมปกติกับผู้ที่เป็นแกนนำเพราะฉะนั้นแล้วก็มีการดำเนินคดีแน่นอนนะครับแต่จะมีการดำเนินคดีเมื่อไหร่อย่างไร อายุความความเหมาะสมในการบังคับใช้กฎหมายก็จะเป็นตัวกำหนดเองครับ
เราไม่เคยยินยอมให้มาชุมนุมอยู่แล้ว นะครับเราไม่เคยบอกว่าการชุมนุมสามารถทำได้นะครับเราบอกให้ไปดูกฎหมายนะครับซึ่งในการประกาศในส่วนของสถานการณ์ฉุกเฉินที่ผ่านมาเมื่อช่วงเช้าตรู่วันนี้เองนะครับชัดเจนอยู่แล้วเมื่อมีการประกาศเมื่อมีการออกข้อกำหนดเมื่อมีการออกคำสั่งนั่นเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องปฏิบัติตามนะครับถือเป็นกฎหมายพิเศษ
เลยเรามีการประชาสัมพันธ์มีการสร้างการรับรู้ให้ทราบถึงสิ่งที่ไม่สามารถทำได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วการกระทำที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากสิ่งที่กฎหมายให้บัญญัติเอาไว้ทำได้ก็ถือว่าเป็นการฝ่าฝืนครับ
ก็คำถามก็คือว่าเป็นคำถามเดียวกันนะครับว่า ใน การที่แกนนำได้มีการประกาศว่าจะมา
ร่วมกันชุมนุมอีกนะครับโดยที่มีการประกาศว่าจะมาซ้ำๆซ้ำๆกันทางตำรวจหรือเจ้าที่ของรัฐเองมีมาตรการอะไรที่จะถือว่าเป็นการยกระดับในการดำเนินการนั้นหรือไม่อย่างไรนะครับ
เรามีมาตรการในการดำเนินการอยู่แล้วเป็นขั้นเป็นตอนตามที่กฎหมายให้อำนาจเราเอาไว้นะครับส่วนจะดำเนินการอย่างไรก็แล้วแต่ก็เรียนยืนยันว่าเราดำเนินการตามขั้นตอนที่เรามีอำนาจและก็เป็นขั้นตอนแล้วก็เป็นการปฏิบัติตามกฎหมายที่ยึดหลักในส่วนของการเคารพสิทธิส่วนบุคคลสิทธิมนุษยชนอยู่แล้วครับ